ผู้ชมครับตัวเลขผู้ติดเชื้อโควิดสิบเก้าในไทยวันนี้ที่แถลงออกมาเนี่ยตัวเลขถือว่าก็น่าพอใจเพิ่มขึ้นจากหลายหลายวันที่ผ่านมาใช่ค่ะเพราะว่าผู้ป่วยรายใหม่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมครับเพิ่มขึ้น๒๗รายนะฮะและวันนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตเลยนะครับวันนี้นายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกศูนย์บริหาร
โควิด สิบเก้า หรือสบคแถลงว่ามีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า รายใหม่ในไทยเพิ่ม ยี่สิบเจ็ด ราย แบ่งเป็นกลุ่มที่ไปสัมผัสกับผู้ติดเชื้อเดิมหรือไปในสถานที่ที่มีการแพร่ระบาดเนี่ยสิบหกรายนะครับ ที่เหลือก็เป็นกลุ่มผู้ป่วยรายใหม่นะครับก็มีที่ไปสถานที่ชุมนุมชนสองรายอยู่ระหว่างการสอบสวนหรือหาแหล่งติดเชื้อแปดราย แล้วก็เป็นกลุ่มที่กลับมาจากต่างประเทศ และอยู่ระหว่างการกักตัว

จะเดินทางไปยังที่ชุมนุมชนอย่างเช่นตลาดนัดท่านไปตลาดนัดไปซื้อข้าวซื้อของซื้อเอาอาหารได้
แต่ท่านต้องระวังแล้วก็ใช้มาตรการอย่างเข้มข้นในการดูแลตัวเองด้วยนะฮะใส่หน้ากากอนามัยเว้นระยะห่างนะครับ
นายรัฐมนตรีวันนี้ได้ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องไปพิจารณาเกี่ยวกับการตรวจเพื่อค้นหาผู้ติดเชื้อ
โดยให้เพิ่มการตรวจให้เข้มข้นในกลุ่มเสี่ยงนะครับทำการสำรวจกลุ่มคนทำงานที่พบเจอคนจำนวนมาก
อย่างเช่นแม่ค้า กลุ่มคนที่เคยตรวจไปแล้ว อาจต้องพิจารณาตรวจซ้ำอีกเพื่อให้มั่นใจ
แล้วก็ ให้พิจารณาการสุ่มตรวจแรงงานด้วยเพราะในสิงคโปร์พบว่ามีแรงงานที่ติดเชื้อในกลุ่มก้อนเนี่ยเป็นจำนวนมาก
จะตรวจเชิงลุกนะครับเข้าไปตรวจถึงกลุ่มคนที่เป็นกลุ่มเสี่ยงเลยนะฮะ
ไม่ต้องรอให้ติดเชื้อหรือว่ารู้สึกว่าจะเป็นหรือเปล่าแล้วค่อยมาตรวจนะครับ
ขณะที่สบควันนี้ ได้รับรายงานจากกระทรวงการต่างประเทศว่ามีคนไทยในต่างประเทศ
ลงทะเบียนขอเดินทางกลับเข้าไทยโดยจะมาหลังวันที่สามสิบเมษายนนะฮะ
ลงทะเบียนเอาไว้ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คน นี่นะฮะในจำนวนนี้จะมาจากสหรัฐมากที่สุดนะครับ
ลงทะเบียนไว้เกือบสองพันคน แต่ยืนยันนะครับสบคยืนยันเหมือนเดิม
ผู้ที่จะเดินทางเข้าไทยต้องมีเอกสารครบถ้วน คือใบรับรองแพทย์อันนี้ต้องมีนะฮะ
ท่านป่วยไข้อะไรหรือเปล่าก่อนจะเข้ามานะครับแล้วต้องมีเอกสารรับรองจากสถานทูตในประเทศต้นทางด้วย
ส่วนคนไทยในประเทศเพื่อนบ้านที่มีปัญหาในการขอใบรับรองแพทย์กระทรวงการต่างประเทศ จะประสานเกี่ยวกับแพทย์ที่จะไปตรวจสอบแล้วก็ออกใบรับรองให้
สถานที่กักตัวโดยรัฐสิบสี่วันที่กระทรวงมหาดไทยจัดพื้นที่รองรับคนไทยเอาไว้เนี่ย
ตอนนี้มีอยู่ทั้งหมดเจ็ดร้อยเก้าสิบหกแห่งนะครับทั่วประเทศนะครับรองรับได้ สองหมื่นเก้าร้อยสี่สิบเอ็ด คน
เพราะฉะนั้นที่จะเข้ามาในเดือนหน้าเนี่ยที่ลงทะเบียนกันไว้เนี่ย แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด คนอันนี้ไม่มีปัญหา
มาถึงก็สามารถกักตัวในสถานที่ของรัฐได้ทันทีนะฮะมีที่เพียงพอนะครับ
จาก สองหมื่น ตอนนี้มีผู้เข้าพักอยู่ สองพันสามร้อยสามสิบเก้า คน ค่ะ